ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นพนักงานราชธรรมชำนาญการสี่
เรือนจำกลางลบบุรีค่ะเขาไปฉลองที่ได้กลับ
ย้ายกลับมาอยู่ที่สะแก้วบ้านเกิดแต่ปรากฏว่า
ฉลองเสร็จปุ๊บก็เกิดเรื่องเศร้าเลยนะคะ
พลัดตกลงมาจากห้องพักชั้นสี่เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจสภเมืองลบบุรีพร้อมกับแพทย์ก็ไปตรวจสอบเหตุคนตกห้องพักที่อาคารที่พักเจ้าเจ้าพนักงานเรือนจำกลางลบบุรี
ถนนพระโหราธิบดีอำเภอเมืองลบบุรีนะคะก็ไปกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูด้วย
พื้นปูนด้านหลังอาคารค่ะมีร่างของชายอยู่ในสภาพสวมกางเกงชั้นในสีดำตัวเดียว
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่เลือดเนี่ยไหลกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายเอกสิทธิ์สาสายอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ชำนาญการ สี่ เรือนจำกลางลพบุรีค่ะ
ทำหน้าที่รับฝากเงินจากญาติของผู้ต้องหา ตรวจสอบห้องพักเนี่ยเป็นห้องริม
อยู่บนชั้นสี่ของอาคารนะคะในห้องเนี่ยเก็บของบรรจุกล่องเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
คือเตรียมแล้วเตรียมจะย้ายกลับไปค่ะ
ด้านหลังห้องเนี่ยมันเป็นระเบียงแต่ระเบียงมันสูงแค่เอวเองค่ะ
เลยคิดว่าผู้ตายอาจจะออกมายืนที่ระเบียงแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะเมาหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่า
พลัดตกลงไปเพราะว่าผู้ที่อยู่ชั้นสองเนี่ยนะ
เขาบอกว่าประมาณสักตีสามเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายของหนักมันตกลงไปกระแทกพื้น
แต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะมันตีสามคนอารมณ์งวงเงียนะคะคนนอนอยู่
จนเช้าจะออกไปดูเนี่ยก็เห็นว่าเป็นคนที่ตกลงไปแล้วก็เสียชีวิตแล้วค่ะ
ส่วนเพื่อนร่วมงานก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
บ้านเดิมของผู้ตายคือของ นายเอกสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสะแก้ว
ซึ่งเขาเนี่ยทำเรื่องขอย้ายกลับบ้านเพราะตอนนี้อยู่ลบบุรีใช่ไหมคะ
แล้วได้รับคำสั่งให้ย้ายได้ตามคำขอจะรับใบสั่งย้ายในวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่จะถึงนี้
ในห้องก็เลยเตรียมเก็บของเก็บของอะไรเรียบร้อยเลยกะว่าจะขนไปวันนี้ค่ะ
ฉลองสงการพอดีนะถูกแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ไปเลี้ยงฉลองกัน
กล่าวว่าเย่ได้กลับบ้านอารมณ์นั้นน่ะนะคะก็ไปสังสรรค์กันมา
กลับมาถึงที่พักเนี่ยตีสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าตามที่เพื่อนบ้านชั้นสามบอกนะ
คือได้ยินเสียงของหนักตกลงมาตีสาม
เพื่อนร่วมงานเองก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำมีท่าไหนทำไมถึงร่วงลงไปอยู่แบบนั้นได้
ก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องสืบสวนต่อไปนะคะ
แต่ว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยผู้ตายตกลงมาแล้วหน้าเนี่ยฟาดกับพื้นก็เลยเสียชีวิตทันทีค่ะ
ตอนนี้ก็นำศพส่งโรงพยาบาลอนันทมหิดลตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งแล้ว
ก็ดูจากสภาพการแล้วน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจนะ
เพราะว่าก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรือว่ากดดันอะไรจริงเป็นข่าวดีด้วยซ้ำ

แต่อาจจะไม่รู้ว่าหลับหรือว่าพลาดพลั้งยังไงเลยตกลง
อันนี้ต้องดูเรื่องของห้องพักหอพักทุกที่เลยนะคะ

ความสูงของระเบียงจริงแล้วมันควรจะต้องสูงระดับอกไหม
หรือว่ายังไงเพื่อความปลอดภัยด้วย